ข่าวแรกของเราในวันนี้นะคะมาเริ่มต้นกันที่หนุ่มหล่อคนนี้เลย
ต้องบอกว่าเวลาเนี่ยทำอะไรเขาไม่ได้ จริงๆนะถูกต้อง
สำหรับพระเอกตลอดการพี่ติ๊กเจษฎาพรของเรานะคะ
ล่าสุดค่ะควงคู่กับภรรยาและลูกชายตัวน้อย
เปิดตัวธุรกิจใหม่ของครอบครัวค่ะใช่แล้วค่ะ
พร้อมกันนี้นะคะก็ได้ออกมาอัปเดตพัฒนาการของน้องเต็นท์
ลูกชายวัยสองขวบเศษว่าตอนนี้เริ่มที่จะโตขึ้นและก็ฉลาดขึ้นตามวัยแล้วค่ะ
ติ๊กเจษฎาพรคุณพ่อสุดหล่อควงภรรยาคนสวย
พีชสิตมนและลูกชายหัวแก้วหัวแหวนน้องเต้น
เปิดตัวธุรกิจครอบครัวอย่างธุรกิจเสื้อผ้าเด็ก
พระเอกหนุ่มเผยว่าได้แรงบันดาลใจมาจากทายาทตัวน้อย
โดยมีภรรยาเป็นผู้ออกแบบชุดทั้งหมด
และเจ้าตัวเป็นผู้ซัพพอร์ตดูแลเรื่องค่าใช้จ่ายทุกอย่าง
ซึ่งงบประมาณที่ลงทุนนั้นก็ไม่เยอะเท่าไหร่
นอกจากนั้นทั้งคู่ยังอัปเดตพัฒนาการลูกชายวัยสองขวบเศษ
ว่าโตขึ้นตามวัยแต่จะเริ่มติดและเรียกหาคนที่ตามใจ
ซึ่งทั้งคุณพ่อและคุณแม่ก็ต้องดูแลให้ไปในทิศทางเดียวกัน
ส่วนเรื่องเข้าวงการนั้นทั้งคู่เผยว่า
คงต้องขึ้นอยู่กับโอกาสและความเหมาะสม
ก่อนจะแย้มแพลนปั๊มทายาทอีกคนเพื่อจะได้เป็นเพื่อนน้องเต็น
ซึ่งตอนนี้ก็ปล่อยตามธรรมชาติค่ะ ประมาณนึงนะคะแต่ไม่เยอะมากค่ะ แรงบันดาล
ก็คือมาจากน้องเต้นนะครับครับ ค่ะ หลายๆคน ก็แบบเอออยากเห็นความน่ารักของน้องเต้นอะไรอย่างเงี้ย ไม่ค่อยไม่ค่อยได้เห็นสักเท่าไหร่ ค่ะ ครับผม ก็ ก็เป็นบางโอกาสครับเป็นบางโอกาสค่ะ ก็ก็ดีครับ เพราะน้องยังเล็กอยู่อะค่ะ
ถ้าเกิดว่าเราจะให้อะไรหรือไม่ให้อะไรเขาเนี่ยเราจะต้องปรึกษากันก่อนแล้วก็ไปในทิศทางเดียวกัน ตอนนี้อยากมีน้องให้น้องเต้นหรือยัง อยากมีครับอยากมีครับผม พี่พีทว่าไงคะ เดี๋ยวเดี๋ยวว่างแล้วว่ากันอีกที ธรรมชาติอยู่ อือฮึ ครับผมใช่ค่ะ ก็จริงๆเราอยากจะมีน้องให้เขาเพราะว่าเรารู้ว่าถ้ามีน้องมันเหมือนเขาจะมีคนหนึ่งคอย support